เวลา สิบห้านาฬิกาวันพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย
คดีที่พักอนาคตใหม่ถูกฟ้องให้ยุบพักหลังจากไปกู้เงินจากหัวหน้าพัก
ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทโดยมิชอบนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มีนักวิชาการที่ให้ความเห็นว่า
เมื่อกฎหมายไม่ได้เขียนห้ามเอาไว้ว่าไม่สามารถทำได้ก็ถือว่าไม่มีความผิดนะครับ
แต่อาจจะมีกรรมการบริหารพักที่ต้องมีความผิดตามมาตรา หกสิบหก
แต่ไม่ถึงขั้นยุบพรรค เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ที่พักกู้เงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
จากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
ไม่ส่งผลให้มีความผิดถึงขั้นยุบพัก

เหมือนหมาป่ากับลูกแกะที่ทำอะไรก็ดูผิดไปหมด

คุณจะสู้กับการยุบพรรคเนี่ยนะครับสุดท้ายศาลเป็นคนตัดสิน

ไม่ให้การยุบพักมีเกิดขึ้นอีกในประเทศไทยเนี่ย
ต้องทำลายวัตถุประสงค์ของการยุบพักครับ

ผมถึงย้ำเสมอว่าเขาอยากเห็นอนาคตใหม่หายไป
แต่ผมจะทำให้อนาคตใหม่ใหญ่กว่าเดิม
เขาอยากเห็นผมหรือธนทรหายไป
คราวนี้ผมจะโลดแล่นไปทั่วประเทศมากกว่าเดิม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยวันหน้าเขาอาจจะคิดแล้ว
อย่างนี้อย่าไปยุบเลยยุบแล้วไม่เห็นสำเร็จ
ขณะที่นายปริญญาเทวานฤมิตกุล
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ระบุว่าหากดูตามกฎหมายของพรรคการเมือง
จะเห็นว่าเงินกู้ไม่ใช่เงินรายได้แต่เป็นหนี้สิน
ขณะเดียวกันพักการเมืองไม่ใช่องค์กรของรัฐ
แต่เป็นการรวมกันของพลเมือง
ดังนั้นหากกฎหมายไม่ได้ห้ามไว้ย่อมสามารถทำได้
พร้อมยกมาตรา หกสิบหก เรื่องของการบริจาคเงิน
โดยชี้ว่าเงินกู้ไม่ใช่เงินบริจาค
ส่วนจะเป็นนิติกรรมอำพรางหรือไม่นั้น
ต้องไปดูตามวิธีการใช้หนี้ว่าเป็นอย่างไร
ความเห็นส่วนตัวมองว่ากรณีของพักอนาคตใหม่

ที่ระบุว่าบุคคลใดจะบริจาคเงินให้กับพรรคการเมือง
จะไม่เกินสิบล้านบาทต่อปีไม่ได้
และทางกฎหมายไม่สามารถไปถึงขั้นยุบพรรค

สอง ได้ ผมเรียนว่า มาตรา หกสิบหก นั้นนะครับ ต่อให้นับ ต่อให้นับนะ ว่าเงินกู้เป็นรายได้
ต่อให้นับว่าเงินกู้ที่เป็นรายได้เป็นเงินบริจาค แล้วมันเกิน สิบ ล้านบาท

ที่ห้ามไม่ให้พรรคการเมืองกู้เงิน

ถามว่าในเมื่อในเมื่อผู้รับเงิน
ก็จะไปว่าเขาเป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายได้ยังไง

สารรัฐธรรมนูลต้องวางหลักออกมา
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้สิทธิ

และหากศาลวินิจฉัยถึงขั้นยุบพรรค

ว่าการกู้เงินจากนี้ห้ามทำ

เพราะจะเป็นการห้ามโดยสารรัฐธรรมนูล

เลื่อนนัดฟังคำสั่งชั้นตรวจฟ้องคดี
ที่นายธนทรและพักอนาคตใหม่
ร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้ง
และเจ้าหน้าที่กรกตรวมสิบสี่คน
ในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย
และพรบว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
กรณีทำสำเนายุบพักอนาคตใหม่

โดยนัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษา
ในวันที่สองเมษายนนี้เวลาสิบนาฬิกา

การอภิปรายไม่ไว้วางใจความยาวหนึ่งนาทีครึ่ง
โดยนางสาวพันนิกาวานิสโคศกภักดิ์
ดำเนินรายการนำเสนอประเด็น
อภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นน้ำจิ้มแบบแซ่บสุดติ่ง

ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้

ชังชาติชังชาติ ชังชาติ

แต่แท้ที่จริงแล้วต้นตอของเน่า

คนตัวเล็กแต่หน้าใหญ่
เฉือนประเทศไทยสังเวยมหาอำนาจ

เพื่อประคองขาเก้าอี้ของตัวเอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน